มีร้านอาหารที่เขาปิดกิจการไปแล้ว

มีผู้หญิงคนหนึ่งไปขโมยของมาหลายครั้ง

ไปเอาเป็นที่วางแก๊ส

นี่คือการแสดงหรือสติไม่ดีจริงคะ

เอาเป็นว่าพูดจาไม่รู้เรื่องเลย

เอาไปได้นะครับเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะ

ขโมยมาจากร้านอาหารชื่อว่าร้านมาร็อกอยู่ริมถนนราชอุทิศในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
ร้านนี้เขาปิดกิจการไปแล้วเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ไปยกมามันก็ไม่ได้หนักมากหรอกนะครับ
แล้วก็มีคนเห็นก็เลยไปแจ้งตำรวจนะครับ
ร้านนี้ปิดไปแล้วแต่ ผู้หญิงคนนี้เข้าไปขโมยของมาหลายครั้ง
ครั้งนี้ที่ขโมยที่เป็นเตาแก๊สสแตนเลสเนี่ยลากข้ามถนนนะ
ฝนตกแบบนี้คุณเขียนมาสอนลากข้ามถนน
พอตำรวจจับได้หญิงสาวคนนี้ก็แสดงเหมือนกับอาการแบบคนไม่มีสติ
สติไม่สมประกอบขึ้นมาทันทีไม่ยอมให้จับ
ตะโกนเสียงดังไม่พอใจว่าใส่ตำรวจใส่ผู้สื่อข่าว
ช่วงนึงเนี่ยถึงขั้นพยายามจะชักมีดทำครัวออกมาทำร้ายเจ้าหน้าที่เลยนะ
เจ้าของร้านมาถึงที่เกิดเหตุก็เห็นแบบนี้ก็บอกว่าจะไม่เอาเรื่อง
แต่ชาวบ้านบอกไม่ได้เพราะว่าคนนี้เข้ามาแล้วหลายครั้งนะ
ไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกเคยเข้ามาแล้วสองครั้งครั้งเนี้ยครั้งที่สาม
ทำมาสามรอบแล้วถ้าสติไม่สมประกอบก็ไม่น่าจะมาทำอะไรซ้ำเดิมแบบนี้ไหม
ใช่ตำรวจก็ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วครับบอกว่าไม่ต้องไปส่งโรงพยาบาลตรวจอาการทางจิตอะไรหรอก
ตำรวจบอกเชื่อเลยจงใจแกล้งบ้า กะว่าจะได้ไม่ถูกจับ ค่ะ อืมเรียบร้อย
ค่ะ ไม่ใช่ว่าทำอะไรแล้วมาแกล้งบ้าแกล้งบ้ากันแบบนี้มันก็ไม่ได้ไงฮะ